เมื่อวานนี้นายดูเตอร์เต้ก็ได้ทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง
ประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ
โดยนโยบายสำคัญที่เขาประกาศไว้และทำให้ชนะใจ
ผู้เลือกตั้งก็คือจะขจัดอาชญากรรมให้หมดไป
จากประเทศภายในเวลา หก เดือน
ขณะที่นักวิเคราะห์การเมืองฟิลิปปินส์ก็มองนะครับว่า
ท่าทีแข็งกล้าวและไม่สนใจต่อหลักการสิทธิมนุษยชนของดูเตอร์เต้
จะเป็นอันตรายต่อประชาธิปไตยที่เปราะบางของฟิลิปปินส์

คือภาพการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ของนาย
หลังชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ดูเตอร์เต้ชนะใจชาวฟิลิปปินส์จากการประกาศว่า
หากได้เป็นประธานาธิบดี
จะขจัดอาชญากรรมให้หมดไปจากประเทศภายใน หก เดือน
ด้วยท่าทีแข็งกล้าวและผลงานการปราบอาทยากรรมในเมืองดาวาว
เหมือนจะทำให้แนวทางต่อสู้กับอาชญากรรม
แบบตาต่อตาฟันต่อฟันของดูเตอร์เต้
ถูกขานรับจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของฟิลิปปินส์ เพราะเพียงแค่ ยี่สิบหก
ดูเตอร์เต้ชนะเลือกตั้ง มีผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดอย่างน้อย ห้าสิบห้า คน ที่ถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรม Sabi ko nga, do not destroy our children because I will kill you. Simply. Do not destroy my country, I'll kill you. แม้ที่ผ่านมาดูเตอร์เต้จะแสดงความเห็นที่รุนแรงทั้งต่อศาสนจักรคาทอลิก รวมถึงสื่อมวลชน
แต่รานจิตรายนักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์เชื่อว่า
ผู้สนับสนุนของดูเตอร์เต้จะให้ความสำคัญกับนโยบายเด็ดขาด
ที่เขาให้สัญญาว่าจะทำเมื่อเป็นผู้นำประเทศ มากกว่าถ้อยคำรุนแรงต่างๆของเขา
ขณะเดียวกันดูเตอร์เต้ก็ต้องแบกความรับผิดชอบต่อความคาดหวังของประชาชนด้วย
Has done in the past. รายเชื่อว่าดูเตอร์เต้ จะ ลงโทษ อาชญากรรมแบบที่ไม่มีรัฐบาลไหนเคย ทำมาก่อน He will target
ทั้งการพุ่งเป้ากำจัดองค์กรอาชญากรรม รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่คอยปกป้องอาชญากร
ทั้งที่อยู่ในรัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคง
ลูกชายของเขาถูกฆาตกรรมในรถยนต์ซึ่งถูกขโมยไปเมื่อปี สองพันห้า
จะได้รับความเป็นธรรมจากช่วง หก ปีต่อจากนี้ของรัฐบาลดูเตอร์เต้
แต่องค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนต่างแสดงความกังวลถึงสถานการณ์ในฟิลิปปินส์ขณะนี้
ที่มีผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติด และเป็นสมาชิกแก๊งอาชญากรรมถูกวิสามัญฆาตกรรมเพิ่มขึ้นแทบจะรายวัน
การฆ่าไม่ใช่หนทางที่จะรับรองสันติสุขและความเป็นระเบียบของสังคมได้
แต่การจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวต้องเกิดจากการปกป้องสิทธิของประชาชน
ขณะที่ฮูลิโอ ตีฮันกี ศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเดลาซานมองว่า
สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนในอีก หก ปีต่อจากนี้
คือผู้นำที่ไม่ไตร่ตรอง ไม่ยึดติดกับประเพณี
รวมถึงไม่กลัวที่จะสวนทางต่อหลักการหรือบรรทัศน์ต่างๆ
เพื่อที่จะทำในสิ่งที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ให้ลุล่วง
ซึ่งตีฮันกีมองว่าวิธีการที่แข็งกล้าวของดูเตอร์เต้
จะเป็นสิ่งที่คุกคามต่อประชาธิปไตยที่เปราะบางของฟิลิปปินส์

ดูเตอร์เต้ยังสัญญาจะยุติปัญหาแบ่งแยกดินแดนในฟิลิปปินส์
ซึ่งรวมถึงปัญหาความขัดแย้งรุนแรงกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนมุสลิมทางภาคใต้ของประเทศ
ดำเนินมานานถึง สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน
และสัญญาว่าจะนำโทษประหารชีวิตกลับมาใช้อีกครั้ง ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน